หนูทำถูกต้องแล้ว ตบปากตบปาก

วันพ่อน่ะไปเลี้ยงลูกซะ ลูกเรียกป๊าป๊าป๊าป๊าเหรอ โรคจิตมดดำเขาบอก

เสื้อมันตัวเล็กอะ ไม่ใช่มดดำล่ำขึ้นจริงๆคุณผู้ชมเขาออก
กำลังกายดูดีขึ้นเยอะมาก อ่าเขาจะเขา
เกคิงแล้วคุณตรง สอสอสอสอ สาวเสียบ เอาเร็ว คนนี้ล่ะก้อง

เลย ไปไปไปไปเร็วพี่ก้องปิยะทำไมคะ ก้อง แกล้งโรคจิตนะเนี่ย

ผมอยากรู้พี่ก้องเขาเป็นตุ๊ดหรือเปล่า

ดูดูหน้าเขาเป็นผู้ชายมากเลยนะ

พี่เล่าก่อนพี่เล่าเรื่องของพี่ก้องก่อนยังไง
นี่น้องเคยไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าเขาด้วย

พอไปเสร็จปุ๊บต้องมีเสื้อที่มีระบายเยอะอะไรแบบนี้

แต่ถ้าพี่พูดเรื่องย้ำคิดย้ำทำเนี่ยน้องเชื่อมาก

หิ้วกระเป๋าหวงมาก หวงจริงๆ หิ้วไว้เสร็จปั๊บ ถือว่าอยู่อย่างนั้นอะ วันหนึ่งใครจะขโมยเงินตลอดเวลา

แล้วก็จะมีฝากใครก็ได้สักคนหนึ่งแค่คนเดียวในกองถ่ายเท่านั้นนะ
ไม่ทิ้งให้คนอื่นเลยนะอย่ายุ่งกับกระเป๋าเขา
มีอยู่วันหนึ่งรูดซิปแล้วกระเป๋า ซิปหลุด
เอ้า แอร์เมสเปล่า อ่า อุ้ยนาง กรี๊ดลั่น ก็อุ้ย แก แก กรี แอร์เมส สิ

เพราะไอ้กระเป๋าใบเดียวเนี่ยพี่เชื่อไหม
คือเป็นถึงขั้นนั้นเลยอะแล้วแบบสักพักหนึ่งหันกลับมาถามว่า

กระเป๋าพี่อยู่ไหนอะตลอดเวลา

เขาสามารถโทรหาเธอได้สี่สิบรอบได้

ญาติกูยังอยู่ครบหรือเปล่าวะ
โทรไม่หยุดโทรไม่หยุดโทรไม่หยุด นางโทรไม่หยุด
เหมือนวันนี้ไฮโซรสแซ่บเขาก็ลงเลย

สำหรับออร์แกไนเซอร์มือทองเนี่ยคุณก้องปิยะ
เราเคยเห็นกล้องปิยะมือขาดปราศจากโทรศัพท์ไหมล่ะ
ไม่เคยจริง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

คือเขาจะอยู่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมือเขาไม่ขาดโทรศัพท์
ภาคกลางวันจะล้านลาเป็นคนบ้าพลังสุดเลย
ให้เต้นแรงเต้นกายังไงก็ไม่ได้เต็มที่
แต่พอแสงอาทิตย์หมดเท่านั้นแหละ
เขาบอกเขาจะกลับเปลี่ยนร่างเป็นผู้หญิงเป๋อ

รถเมย์ขับรถผิดที่เปล่าวะขับรถผิดที่หรือเปล่ากลัวคนมาป้น

เขามีคนขับรถนะนั่นน่ะ นางใช้คนขับรถเหรอเดี๋ยวนี้
เขามีคนขับรถเขามีคนขับรถ ไปเขาใหญ่มีคนขับรถ คนขับรถ
แต่นางกลัวตลอดเวลาจริงเรื่องแบบใครจะมาป้นกลางทางไหม
ขับรถไปในที่ที่แบบมืดปุ๊บนี่เขาแบบเขากลัวจิตตกเลยอะ
กลัวโดนบีบคอกลัวโดนผีหลอกโถ

คนนี้ กระเป๋าเขาเยอะ น่ารัก ดูดูดูดู
พี่ก้องหน่อยหน่อย อีหนุ่มบ้า หนุ่ม อะไร อะไร อะไรอะไรเปิดเมื่อพี่ก้องไม่ติดหน้ามดดำได้ไงก็ไม่รู้ เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม โอเค ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ไหม เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เอาไม่เอาเร็ว เอาเร็วเร็ว กล้องปิยะ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ไปถึงไหนแล้วเนี่ย เอา
ใช่ไหม จบหรือยังเนี่ยข่าวพี่ก้องอะ ก็สรุปนางก็

แกมาตั้งแต่เด็กเลย ใช่ไหม เป็นผัวแกเหรอ?

ขับรถผมก็นั่งเสร็จปุ๊บพอพอรถจอดเสร็จปุ๊บดับไฟดับละหนึ่งดับละสองดับละสาม
ดับไว้สี่ หนุ่มหนุ่มหนุ่มฉันดับฉันดับไฟใช่ไหม ดับไว้หนึ่งดับไว้สองดับไว้สามดับไว้สี่หนุ่มหนุ่มหนุ่มฉันดับไฟใช่ไหมดับแล้วพี่ดับแล้วเดินเข้า บ้านไปเข้าบ้านเสร็จ ปุ๊บปิดใช่ทำไม คนแบบนี้จริงๆอะ จริง

แต่ว่าก่อนแกบอกบอกคนที่บ้านว่าแกแมนนะ

อนอะไรแบบนี้แหละค่ะ คือพี่ก้องจะต้องแบบ
ในการล็อกรถในการปิดบ้านในการกดรีโมท
รีโมทดังปี๊ดที่ยังปี๊ดหนึ่งปี๊ดสองปี๊ดสามปี๊ดสี่แกต้องอย่างนี้

ใหม่มาแรงในเรื่องของการสักแก้มสีชมพู

คิ้วมีตามีปากมีแต่นะตอนนี้เนี่ยแบบคือปัญหาใหญ่

ทำหมดแล้วอะพี่ตอนนี้แก้มปกติเขาก็ใช้ปัดเอามันก็ดูเป็นเรื่องที่ง่าย
แต่ตอนนี้ล่าสุดมันเป็นเทรนด์ใหม่มากค่ะ
เขาบอกว่าในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพสถาบันเสริมความงามแห่งหนึ่ง
ที่เสนอบริการสักแก้มเป็นสีชมพู
ให้หน้าดูแบบว่าระเรื่อมีเลือดฝาดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฟิ้งก็ทำกันแล้ว ไปทำแล้วด้วยเหรอ แล้วอย่างคนฝ้าเยอะๆทำได้ไหมมัน

คือนี่เขาบอกเลยว่าราคาเนี่ยเขาตั้งไว้นะคะก็อยู่ที่ เจ็ดพัน
เก้าร้อย บาท แต่ว่า มีโปรโมชั่นเหลืออยู่ สี่พันเก้าร้อย บาทเองอ๋อก็ ถูก

ก็จะใช้อุปกรณ์คนละอย่างกับการที่สักปากสีชมพูคนละแบบกัน

หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันมีทั้งข้อ ที่แบบว่าบางคนก็ไม่เอาต่อต้านมันทำได้ จริงเหรอ

กับบางคนที่รู้สึกว่าทำไปเถอะออกมา
แล้วมันก็จะเป็นสีชมพูถ้าเป็นพี่พี่ว่าไง

พี่ก็ทำ ไอ้คิ้วน่ะไอ้ตา

แต่แค่ยายแหวนเช้าสมมุติไปรายการเช้า
เนี่ยยายแหวนติดขนตาก็ติดไว้ถาวรอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็แค่แบบว่าเอาลงพื้นลงแป้งก็ครบหมดแล้ว
แต่จริงมันเป็นปัญหามากนะพี่อย่างเวลา
แต่อยากรู้ว่าพอทำแล้วมันจะแดงยังไงเป็นสีประมาณยังไง

กลัวคนที่จะทักผัวเตะหน้ามาหรือเปล่า
ไม่มันจะแดงแต่มันลงแป้งอาจจะพอดีหรือเปล่า

ต้องแบบแดงธรรมชาติแบบเบา
ปัดเอาแม่ง่ายกว่าเยอะเลยอะถ้าปัดแก้ม
ตื่นมาแล้วสวยเลยอะไรอย่างนี้หรอคะ

คิดถึงคนที่เขาเกิดมาไม่สวยแล้วเขาต้องเวลาอยู่กับผู้ชาย
เราต้องแต่งหน้าหนาแล้วเวลาลบสิวะ

อย่าพูดคำว่าว่าออกทีวีนะครับจะไม่ดูไม่ดี
จัดข้างนอกสิคะจะดูไม่ดีคุณต้องพูดให้มันเพราะนี่ออกรายการสดอยู่
สิคะ อ่านข่าว ถูกนะคะ อ่านข่าวสคริปต์อยู่ข้างหน้า ปิดแล้วค่ะ
ปิดเบรกค่ะช่วงหน้ามาใส่ไข่บันเทิงกันต่อสักครู่เดียวค่ะ ครับ